เอาไปสิบไม่หักงานนี้ต้องชมรถใหญ่

โน่นเห็นขวามือไหมเขาจะเข้าขวาไปกลับรถ

ก็เลยชะลอซะไอ้รถใหญ่มา
ไม่ได้มองหลังอะสิ ไม่ได้มองหลัง

หลบซ้ายรถเก๋งสีแดงแล้ว
ยังต้องหักลบ หักหลบรถมอเตอร์ไซค์ขวาต่อดู ดู หางลูก พ่วงดิโอ้โห เขา ขับเก่งจริงๆ
เขาขับเก่งจริงแต่เขาก็ขับเร็วนะ
แต่หวัดเสียวแทนทุกคนณจุดนี้เลยอะ
คือถามว่าเอ้าแล้วทำไมรถใหญ่ไม่เบรก
ถ้าเบรกสีแดงไม่รอด เบรกสีแดงไม่รอดคุณผู้ชมนะฮะ ใช่ใช่
นี่แหละครับคุณผู้ชมครับรอดมาได้จากทักษะของคนขับรถพ่วง

อีกเรื่องหนึ่งไปดูรถบัสกับรถกระบะ
ขับตีคู่กันมาแล้วรถบัสนะครับคุณผู้ชมฮะ
เบียดขวาเนี่ยเบียดขวานะครับเข้ามา
ทำให้รถกระบะเสียหลักพลิกคว่ำลงข้างทางครับคุณผู้ชมดูฮะ
เหมือนจะประคองรถไว้ได้ในตอนแรกแต่ไม่ใช่ฮะ อืม
รถบัสสองชั้นอยู่เลนซ้ายรถกระบะเสริมคอกเหล็กอยู่เลนขวา
ตีคู่กันมารถกระบะกระบะก็พยายามจะแซงแต่รถคงหนัก
รถเขาหนักแซงไม่ไหว แซงไม่ไหวปรากฏว่าโอ้โฮ ค่ะ
คือรถบัสก็เบนขวามานะ ฮะแล้ว ค่ะ
ตกใจเพิ่งเห็นรถกระบะหรืออย่างไรไม่ทราบ

เห็นไหม ปุ๊บเขาให้

ตะแคงขวาครูดไปกับพื้นถนนแบบนี้
ชาวเน็ตเสียงแตกนะเรื่องนี้นะฮะบางส่วนบอกว่าคนขับรถบรรทุกของมัน
ทำให้เร่งแซงรถบัตรไม่พ้น ส่วนอีกคนบอกว่าอย่าไปตีคู่รถใหญ่แบบนี้นะฮะ
อับมันเยอะ รถสูงรถใหญ่เนี่ยคุณผู้ชมเขามองไกลดีมองใกล้ไม่ดีนะ
อ่าเขามองไกลดีมองใกล้ไม่ดีอะยังไงก็ระมัดระวังกันหน่อยก็แล้วกัน นะครับไปดูอีกอุบัติเหตุหนึ่งเกิดขึ้นเมื่อบ่ายสองบนถนนสายโพนทองกุชินารายรถเก๋งที่สันสี ค่ะ
ไม่ใช่ครับคุณผู้ชมฮะมันเป็นอุบัติเหตุ
ด้านหน้ารถพังยับเยินครับคนขับเป็นผู้ชายอายุประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ ปี
มีแผลถลอกฟกช้ำตามร่างกาย
นะฮะนี่ อันนี้คนขับเหรอ โอ้โห

โอ้โหคือเขาอาจจะบอกว่าโอ้เนี่ยดูสภาพ
นี่ยังออกมาเซลฟี่ได้ แสดงว่ายังมีขวัญขวัญยังอยู่ ฮะ
คนขับนี่เล่าแบบนี้บอกว่าขับรถออกจากที่ทำงานพอมาถึงจุดเกิดเหตุตรงคอสะพานเนี่ย
รถเสียหลักฮะแล้วก็พุ่งตกลงไปข้างถนนแบบนี้
เพราะยังดีนะครับไม่ได้รับบาดเจ็บ
ส่วนเขาเชื่อว่าเชื่อในบารมี
เหรียญหลวงปู่หลวงพ่อพิบูลวัดพระแท่นอำเภอพิบูลรักษ์จังหวัดอุดรธานี
แขวนคอช่วยคุ้มภัยให้เขาไม่ประสบกับเรื่องของการบาดเจ็บแม้แต่น้อยฮะ
เนี่ยครับลงมาเซลฟี่ได้ เนี่ยค่ะ
ให้คุณผู้ชมได้ดูแล้วก็นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นบนท้องถนนนะคะ
มันมา ทุกรูปแบบจริงๆนะคะก็สติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะเวลาใช้รถใช้ถนนค่ะครับ